ท่านผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าคดีของแชร์แม่มณีนะฮะนางสาววันธนีทิพย์ประเวศ
หรือว่าเดียวัย ยี่สิบแปด ปี หรือว่าแม่มณีกับนายเมธีชินภาหรือว่าบอส
ที่เป็นแฟนนุ่มหรือว่าสามีเนี่ยอายุยี่สิบปีนะครับ
วันนี้เจ้าหน้าที่ที่ตำรวจที่อุดรธานีนะครับ
แล้วนะครับ ก็เบิกตัวออกมาจากทางห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาในสพเมืองอุดรธานีนะครับ
คนนะครับ ใช่ค่ะข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชนร่วมกันให้กู้ยืมเงินอันเป็น
ช่อกงประชาชนนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่
คอมพิวเตอร์ อืมก็นักข่าวก็พยายามสอบถามแล้วฮะ
แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติมมากมายแต่ว่าดูท่าทางแล้วก็
ไม่ได้ถึงขั้นเคร่งเครียดมากนักนะนอกจากแฟนนุ่มเนี่ย
เครียดอยู่ตลอดเวลานะครับ การพาไปฝากขังในวันนี้นะครับ
ทางตำรวจเองก็ได้เปิดเผยข้อมูลนะครับ โดยพบว่าจากการสอบปากคำเบื้องต้น
นายเมธีก็ยังให้การเหมือนเดิมก็คือไม่มีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เมื่อวานนี้สอบไปสามชั่วโมงก่อนพาไปฝากขังวันนี้ปฏิเสธไม่เกี่ยวข้องกับแชร์แม่มณี
ส่วนนางสาววันธนีเนี่ย สอบปากคำไปสี่ชั่วโมงให้การภาคเศษนะครับ
บอกว่าไม่ได้โกงแค่ยังไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยแล้วก็โยนให้แม่ข่ายที่ไประดมเงินออม
แล้วก็หักเปอร์เซ็นต์นั่นแหละที่มีความผิดนะ ขณะเดียวกันนะครับ
เรื่องของการฝากขังนะฮะตกลงแล้วไม่มีใครไปประกันตัวนะครับ
ตอนแรกเนี่ย นางสาววันธนียังบอกกับสื่อมวลชนนะบอกว่าไม่เครียดเรื่องประกันตัวเดี๋ยวรอดูสารท่านพิจารณา นะครับ
ปรากฏว่าจนหมดเวลาวันนี้นะครับไม่มีคนมายื่นขอประกันตัวนะฮะ
หมดเวลาทำการของศาลวันนี้เพราะมูลค่าความเสียหายนะของคดีนี้
คดีช่อกงที่ถูกแจ้งข้อหาทั้งสองคนเนี่ยเฉพาะที่สพเมืองอุดรธานี ยอดของผู้เสียหายประมาณสามสิบห้าล้าน
เพราะฉะนั้นถ้าจะยื่นประกันตัวต้องใช้เงินถึงสิบเจ็ดล้านบาทค่ะ
ไม่รวมกับที่ ดี เอส ไอ อีกนะที่ ดี เอส ไอ จะมาขออายัดตัวเป็นคดีพิเศษ
อันนั้นเป็นพันล้าน ก็เลยไม่มีหลักทรัพย์ในการที่จะยื่นขอประกันตัวในวันนี้
ทนายก็บอก ทนายความก็เหมือนกับว่าก็ไม่ได้มาด้วยซ้ำบอกว่าจ้างทนายห้าแสนนะ
ใช่ค่ะรายงานข่าวบอกว่าแม่มณีจ้างทนายตั้งห้าแสนให้ทำคดีนี้เนี่ย
ถือว่าแพงใช่ไหมค่าทนายประมาณนี้แพงนะแต่ทนายบอกไม่รู้จะเอาหลักทรัพย์ที่ไหนมายื่นประกันตัวให้เพราะว่าถูกอายัดหมดแล้ว
ใช่ไง เดี๋ยวท่านผู้ชมดูภาพวันนี้ตำรวจเข้าไปเปิดเซฟของแม่มณีอะ
ที่ไปยึดมาได้จากอาคารบ้านช่องต่างของเธอฮะโอ้โหใช้เวลาอยู่นานนะต้องให้ช่างมาช่วยเนี่ยฮะ
ต้องเปิดออกอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วนะเปิดออกมา ทรัพย์สินที่มีอยู่ด้านในตู้เซฟนะฮะ ค่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ฮะเป็นเหมือนกับกล่องเก็บความชื้น
แล้วก็มีเหมือนกับฟันเป็นรูปแม่พิมพ์ฟัน
เหมือนกับคนที่จัดฟันนะคะก็ต้องพิมพ์ฟันเพื่อที่จะจัดฟัน
เขาบอกเป็นของสามีแม่มณีเขาจัดฟันไม่ใช่ของแม่มณีเองด้วยซ้ำ
แต่เก็บไว้ในเซฟเลยนะ อ่าแล้วก็มีไอ้พวกก้อนเก็บความชื้นอะไรพวกนั้นอะ
ก็เลยเจอตรงนี้ นี่คือทรัพย์สินที่มีในเซฟ
อันนี้ไม่ต้องอายัดก็ได้อายัดแต่ตัวตู้เซฟดีกว่า
พวกนั้นไม่ต้องอายัดก็ได้ ค่ะ ส่วนที่บอกว่าแม่มณีซัดทอดถึงเฮียกู้อะค่ะ
เป็นคนปล่อยเงินดอกรายใหญ่ที่อุดรธานีจากการตรวจสอบยังไม่เจอตัวเฮียกู้เลยนะคะ ครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าเกิดตรวจสอบในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี
ตามข้อมูลที่แม่มณีให้มาเนี่ยนะ ก็มีคนปล่อยเงินกู้หลายคน
มีการควบคุมตัวไปหลายรายแต่ไม่มีเฮียกู้อะไม่มีคนชื่อนี้

ใช่ค่ะแต่ไม่รู้ว่าพื้นที่อื่นมีหรือเปล่าแต่แม่มณีบอกว่าเป็นคนในอุดรธานีไง
เฮียกู้ตอนนี้ยังไม่เจอเดี๋ยวฟังเสียงรองสารวัตรที่จังหวัดอุดรธานีหน่อยนะคะ
ในทุนที่ที่นายแม่มณีกล่าวอ้างเนี่ยชื่อกู้เนี่ยของอุดรเนี่ยไม่มีนะครับ
ที่ประชาชนเข้ามาร้องเรียนไม่มีชื่อนี้นะครับ
แต่ว่าถ้าเขาจะไปทำที่ไหนหรืออะไรอย่างนี้อันนี้นี่เราไม่ทราบนะครับ
เพราะเราไม่มีข้อมูลตรงนี้นะครับแต่ส่วนของอุดรยืนยันว่าไม่มีชื่อนี้
อาจจะเป็นอาจจะเป็นเฮียกู้ที่กรุงเทพเฮียกู้นนทบุรีเฮียกู้อะไรอย่างนี้ อันนี้เราอันนี้เราไม่ทราบนะครับแต่ขอยืนยันว่าแต่ในอุดรไม่ครับผมครับ อืมคือเหมือนตอนแรกเนี่ยแม่มณีซัดทอดตอนที่สอบปากคำ

ตำรวจสอบแล้วไม่มีในทุนเงินกู้ชื่อในกู้ นะฮะเอาในช่วงของแชร์แม่มณีกำลังดัง ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับปรากฏว่าวันนี้ที่สพเมืองสุพรรณบุรี นะฮะ ใช่ค่ะ
มีคนไปแจ้งความเยอะเลยประมาณหกสิบคน บอกว่าอันนี้เจอแชร์ลูกโซ่เหมือนกัน
นะแต่ว่าไม่ใช่ชื่อแชร์แม่มณีนะครับชื่อว่าแชร์น้องพิมพารวย
ใช่ค่ะแต่ว่า เขาชื่อเจ๊มิ้ง นี่ อ่าเจ้าของเนี่ยคือเจ๊มิ้ง
แต่ชื่อแชร์เนี่ยคือน้องพิมพารวยชื่อเพราะดินะ โอ้โหนะ ค่ะ
ไปแจ้งความกันนะครับบอกว่าโอ้โหถูกเชิดถูกโกงเงินไปหมดแล้ว
ถูกหลอกให้ร่วมลงทุนเงินออมลักษณะแชร์ลูกโซ่
บอกว่าได้ผลตอบแทนสูงนะฮะแต่ปรากฏว่าสุดท้าย
หายไปแล้วฮะเจ๊มิ้งนะฮะเจ๊มิ้งเจ้าของวงแชร์น้องพิมพารวย
ซึ่งชื่อจริงที่ทางผู้เสียหายไปแจ้งความให้ดำเนินคดีนะครับชื่อนางสาววิจิตราคล้ายอุบล
อายุยี่สิบห้าปีเป็นชาวอำเภอบางปลาม้าที่สุพรรณบุรีนี่แหละนะครับ
ก็ไปแจ้งความในข้อหาช่อโกง นะฮะ ผู้ที่ตกเป็นผู้เสียหายคนหนึ่งนะครับ ใช่ค่ะ
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่า เฉพาะตัวเขานะ ลงทุนไปกับแชร์น้องพิมพารวย
หกล้านบาท แต่เป็นเงินของตัวเองจริงแค่เจ็ดแสนที่เหลือคือเป็นเงินของคนอื่น
ที่เขาฝากมาอีกทีนะครับโดยวงแชร์ของน้องพิมพารวยเนี่ย
บอกว่าจะให้ผลอัตราตอบแทนเป็นดอกเบี้ยที่สูงประมาณร้อยละหกสิบ ถึงเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ
ซึ่งก็จะน้อยกว่าแม่มณีแม่มณีให้เก้าสิบสามแล้วเขาก็มารับต่อ
เป็นทอดทอดทอดโดยบอกว่านางสาววิจิตราหรือว่าเจ๊มิ้งนี่แหละ
เป็นคนแนะนำว่าอยากจะให้มีตัวแทนจะได้รายได้ด้วยกัน
อยากจะให้มีคนได้เงินเหมือนกันเขาก็เลยไปรับเนี่ย
สำหรับคนที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ยเขาก็บอกเขาก็ไปหาต่อนะ
จนสุดท้ายแล้วเนี่ยของเขาเนี่ยวงของเขาเนี่ยหกล้านอืม
ที่พอแชร์ตอนนี้เจมิ้งหายไปแล้วเนี่ยเขาศูนย์หกล้าน
ไม่รวมกับคนอื่นด้วยซึ่งคาดว่าจะมีผู้เสียหายประมาณทั้งหมดสี่ร้อยคน
ความเสียหายน่าจะไม่ต่ำกว่าสองร้อยถึงสามร้อยล้านบาท
วันนี้ได้ทยอยมาแจ้งความแล้วหกสิบคนครับ
ฝากคือหนูเป็นตัวแทนเขาด้วย

และที่เหลือเนี่ยจะเป็นเงินของคนที่มาฝากหนูอีกทีหนึ่งนะคะพี่
แต่ว่าหนูก็มีเงินสดที่หนูเอาไปฝากเขาส่วนตัวอยู่ประมาณสองล้าน
ที่เป็นเงินสดนะคะที่ไม่มีการสนิทไม่มีหลักฐานอะไร
แต่ว่าเงินส่วนที่เหลือเนี่ยคือหนูมีหลักฐานทั้งหมดเลย
ก็คือเขาจะเปิดเริ่มเปิดเป็นบ้านแชร์ก่อนค่ะ
ซึ่งหนูเนี่ยสนิทกันมาตั้งนานแล้วก่อนที่เขาจะมาทำบ้านแชร์
แล้วก็หนูก็เลยปรึกษาเขาว่าก็คือแบบอยากเป็นเท้าแชร์บ้าง
แต่ว่าหนูเปิดบ้านแชร์เนี่ยเปิดเป็นในส่วนของตัวเอง

แล้วมารอบหลังเนี่ยเขาเปิดเป็นการออมเงินขึ้นมาค่ะพี่
เขาก็เชิญชวนหนูว่ามาออมให้ไปออมด้วยกันอะไรอย่างนี้
แล้วพอมีคนฝากออกมากขึ้น เขาก็เลยแนะนำว่า
แบบมีตัวแทนขึ้นมาเป็นตัวแทนไหมคืออยากทำให้ตัวแทนเนี่ยมีรายได้

แต่ว่าด้วยความที่หนูอยากได้เงินด้วย
อยากได้เหมือนอยากได้เปอร์เซ็นต์หนูก็เลยเปิด
ท่านภูมิกับการสพเมืองสุพรรณบุรีนะครับพันธุรกิจสมพรพุกหอม
บอกว่าตอนนี้เจ๊มิ้งนางสาววิจิตราก็หลบหนีไป
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปรวบรวมพยานหลักฐานนะฮะ
ว่าเป็นไปอย่างที่เขากล่าวอ้างกันจริงหรือเปล่า
แต่ยังไงก็ขอฝากเตือนท่านภูมิกับบอกว่าแบบนี้มันมีเยอะ
ใช่ค่ะแล้วก็ลักษณะคล้ายกับแชร์แม่มณีเลยค่ะ
เหมือนกันหมดเลย ผู้เสียหายก็มีลงทุนตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน
คือตอนนี้คนก็สงสัยว่าเอ๊ะไปเชื่อมโยงกับแชร์แม่มณีหรือเปล่า
แต่ตำรวจบอกว่าจากการตรวจสอบยังไม่มีอะไรที่ไปเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับแชร์แม่มณีนะคะ
คนเสียหายก็กำลังรวบรวมหลักฐานไปแจ้งความกันเพิ่มอยู่ในพื้นที่